ตอนนี้เนี่ยแต่ละพักการเมืองเขาก็ปรับโหมด
เตรียมจะเข้าสู่การเลือกตั้ง

เราเป็นประชาชนเราจะเลือกทั้งที
เราก็ต้องดูเรื่องว่าเอ๊ะใครจะสามารถ

ปากท้องเศรษฐกิจต่างๆได้ดังนั้น

ว่าเอ๊ะแต่ละพักเขามีนโยบายการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ

จากช่วงนี้ไปจนถึงช่วงวันเลือกตั้ง

ถ้าครบเทอมก็อีกปีกว่า

แต่ถ้าไม่ครบเทอมก็จะเลือกเร็วขึ้น
ฉะนั้นจะเป็นช่วงที่
พักการเมืองเสนอนโยบาย
เสนอแนวทางแก้ปัญหาของประเทศ

ปากท้องที่จะเกิดขึ้น
แล้วกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไป

แล้วมันกระทบต่อวิถีชีวิต
ความเป็นอยู่ของประชาชน
อย่างพวกเรารุนแรงมากขึ้นทุกทีทุกที

วิกฤตคนจะยากจนลงถึงขั้น

จากพักที่คาดว่าน่าจะมีโอกาส
เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ทั้งสองคั่วคนก็ยิ่งสนใจมาก
หนึ่งคือพักพลังประชารัฐ
อีกขั้วหนึ่งคือพักเพื่อไทย

ฝั่งพรรคเพื่อไทย เขาพยายามจะเสนอนโยบาย สิ่งที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ในช่วงจากนี้ไป
เมื่อวานนี้คนสำคัญของพรรคคนหนึ่งคือคุณจตุรนต์ฉายแสง คุณจตุรนต์เนี่ยอดีตเขาเป็น ผู้รักษาการ
หัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ ตอนนี้มาเป็นกรรมการยุทธศาสตร์พรรค
คุณจตุรนพูดถึงความท้าทายที่ประเทศเราต้องเผชิญ
จากนี้ไปเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณจตุรนสรุปเป็นแปดข้อ
เราต้องเผชิญเศรษฐกิจตกต่ำ โตช้า ฟื้นช้า
เราต้องเผชิญความยากจนที่มาเจอกับภาวะของแพงค่าแรงถูก
เราต้องเจอหนี้สาธารณะสูง แต่ว่าเงินถูกใช้ไปอย่างศูนย์เปล่า
เราเจอกับความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจเป็นการเหลื่อมล้ำระดับต้นๆของโลก
ห้าเราเจอกับขีดความสามารถของประเทศต่ำล้าสมัย
ไม่ทันโลก ไม่มีอนาคตสำหรับเยาวชนของชาติ
เรากำลังเผชิญกับสังคมสูงวัยที่กำลังจะมาถึง
เราต้องเจอภาวะโรคร้อน แต่ว่าก็ไม่มีการจัดการ
การไม่มีเสรีภาพของประชาชน ความไม่เป็นประชาธิปไตยของประเทศ
อันนี้คือความท้าทายแปดข้อใหญ่
แต่ว่าเรามาเจอกับรัฐบาลแบบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
เจอข้อเดียวก็แก้ไม่ได้
การเลือกตั้งที่จะมาถึง เราบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่า
ถ้าต้องการแก้ปัญหาความเดือดร้อน ต้องให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
แล้วไม่ใช่ชนะแบบธรรมดามันต้องชนะแบบถล่มทลาย

แล้วเราจะทำให้เห็นว่าพักเพื่อไทยทำได้
แล้วจะทำให้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาด้วย
หลังจากนั้นคุณหมอชนละนานศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทยก็มาตอกย้ำอีกทีหนึ่งว่า
วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ
คนจนล้นประเทศคนรวยกระจุกนิดเดียว
หนี้ครัวเรือนสูงสุดในประวัติศาสตร์
ธุรกิจปิดตัวล้มตายมากมาย
หลุมดำที่ประเทศไทยและพี่น้องประชาชนคนไทย
ต้องทรมานภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
เราไม่ยอมรับชะตากรรมเช่นนี้ได้อีกต่อไป
แล้วคุณชลนานก็บอกว่า
ถึงเวลาต้องออกจากวิกฤต
ทางออกเดียวคือพลเอกประยุทธ์ต้องออกไป
พักเพื่อไทยต้องกลับมา
พักเพื่อไทยคือทางเลือกที่ดีที่สุด
ที่จะพาพี่น้องชาวไทยออกจากหลุมดำ
เราขอประกาศว่าถึงเวลาแล้ว
เราพร้อมแล้วที่จะเข้ามารับช่วง
ต่อในยามมืดมนต์ที่สุด
ยามที่ทุกข์ทรมานที่สุด
นี่คือการให้ความหวังต่อประชาชน

สวนจากคุณธนากรวังบุญคงชนะ

ต้องขอให้มองย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้วด้วย
ว่ารัฐบาลชุดนี้ต้องมาใช้หนี้มากมายจากการทุจริต
ที่รัฐบาลชุดที่แล้วทิ้งเอาไว้
โดยไม่เคยรับผิดชอบใดทั้งสิ้น

จึงเข้ามาโดยไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์
แต่เริ่มต้นจากติดลบ
มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชน
แค่คำพูดที่ว่าจะไม่ทิ้งคนลากย่าก็ไม่น่าเชื่อถือแล้ว
เพราะการกรอบโกยหาผลประโยชน์จากโครงการจำนำข้าว
พิสูจน์ได้ชัดเจนว่าเป็นการทำเพื่อพวกพ้องของตัวเอง
ไม่ได้คำนึงถึงชาวนาและคนรากย่าเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วคุณธนากรก็บอกว่า วันวันหนึ่งเนี่ยจ้องจะหา
แต่โอกาสว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง
แล้วแบบนี้จะให้ประชาชนไว้วางใจได้ยังไง

นี่คือเสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยครับ
คือการเสนอทางเลือกให้ประชาชนและการตอบโต้จากฝ่ายตรงกันข้าม
ก็ขึ้นอยู่กับว่า ประชาชนจะเชื่อฝ่ายไหนศรัทธาฝ่ายไหนมากกว่ากัน
แต่ผมถึงบอกว่าการเลือกตั้งที่จะมาถึงคราวนี้
จะเป็นการเลือกอนาคตและชะตากรรม
ของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
คือเป็นการเลือกชะตากรรมทางออก
ทางรอดทางเศรษฐกิจของประเทศ
ฉะนั้นประเด็นนี้จะเป็นประเด็นสำคัญมาก
ในการที่จะยกมาอธิบายต่อสู้กัน
นโยบายข้ออื่นไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
เอาเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเป็นหลักก่อน
มันเหมือนไฟกำลังจะไหม้บ้านนะครับ
ต้องเรียกหารถดับเพลิงก่อน

ฉะนั้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของภาวะเศรษฐกิจว่า
มันจะล่มสลายหรือพลิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
ได้เร็วได้ช้ามันอยู่ที่ขีดความสามารถ
ของรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเป็นสำคัญ
แล้วตอนนี้เอาแค่ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น
หลังวันที่สามสิบเมษานี่ก็เหงื่อแตกแล้ว

เพราะว่าหลังวันที่สามสิบเมษาน้ำมันดีเซล

หรือรัฐบาลอาจจะอุ้ม ไว้บางส่วน
อันนี้ก็แล้วแต่ไปคุยกัน
แต่ถึงยังไงมันกระทบต่อเศรษฐกิจปากท้อง

เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ภาคการขนส่งเขาอั้นไม่ไหว
โรงงานอุตสาหกรรมผู้ผลิตสินค้า

สุดท้ายสินค้าอุปโภคบริโภค
ก็จะชักแถวขึ้นราคา

รายได้เท่าเดิมหรือรายได้หดลงไปหายไปกว่าเดิม
จากเรื่องโควิดหรือไม่มีรายได้
แล้วสินค้าก็ขึ้นราคา

แล้วจะเอาอะไรกินเข้าไปล่ะครับเนี่ย
เจอวิกฤตเศรษฐกิจคราวนี้

ว่าวิกฤตความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ
เราติดอันดับต้นของโลกจริง
คนที่จนอยู่แล้วก็จนลง

รวยขึ้นรวยขึ้นเงินมาต่อเงินนี่ครับ

ลดราคาแพงในงานมอเตอร์โชว์
สูงขึ้นกว่าปีก่อนก่อนด้วยซ้ำไป
แล้วในขณะที่คนกู้ธนาคาร

จนลงไม่มีปัญญาจ่ายหนี้

แต่ว่าลองไปอ่านผลประกอบการ

เราต้องให้ความสนใจ
กับเรื่องการเมืองมากหน่อย

ภาวะเศรษฐกิจของประเทศเป็นหลักครับ

ก็มองถึงการเมืองระดับประเทศการเมืองใหญ่นะครับ